คุณผู้ชมครับขอความเห็นหน่อยนะท่านเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไร
คือพอดีเราไปเห็นการแชร์ในโพสต์ของสมาชิกกลุ่มกลุ่มหนึ่ง
เขาอ้างว่า น้ำปัสสาวะเนี่ยน้ำฉี่เนี่ย
มันกินหรือมันใช้เนี่ยมันทำให้รักษาโรคได้แข็งแรงได้
เดี๋ยวเรามีคำตอบจากนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญให้นะฮะ
ท่านคิดว่าเรื่องนี้ โอ้โห ไม่จริงอะหรือว่าเฮ้ยจริงนะเคยมีคนบอก
คุณภาคภูมิว่าไง ผมไม่เชื่อ ไม่ไม่มีประสบการณ์ด้วย
เท่าที่จำได้ตั้งแต่เรียนวิชาสุขศึกษาก็ดีวิทยาศาสตร์ก็ดีตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
เขาบอกว่าปัสสาวะมันคือของเสียจากร่างกายที่ต้องขับออก ที่จำได้นะ
แต่มีกลุ่มคนเชื่อไงใช่ไหมมีคนเขาเชื่อว่าเออมันช่วยได้
มันเยียวยามันรักษาอะไรได้ หรือหรืออาจจะจริงก็ได้หรือเปล่า
หรือท่านไหนมีประสบการณ์ ลองบอกมาหน่อย อันนี้เราย้อมสีภาพให้ให้นะคุณผู้ชมนะ
ครับ ก็เป็นการแชร์โพสต์ใน เฟซบุ๊ก จากสมาชิกกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ
เขาอ้างว่าแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับอ้างว่ามีสาวโดนเขียวบาดนิ้วจนเป็นแผลเลือดไหล
พลาสเตอร์ยาแล้วแต่เลือดก็ยังไหลไม่หยุด สาวคนนี้ก็เอานิ้วไปจุ่มแช่น้ำปัสสาวะสักพักหนึ่ง
ปรากฏว่าเลือดที่ไหลไม่หยุดเนี่ยมันหยุดไหลเลยแล้วอาการปวดก็เบาลงด้วย
แต่ในโพสต์ไม่ได้บอกว่าแช่ปัสสาวะใคร
ไม่เป็นไรไม่ต้องสืบ แค่น้ำปัสสาวะก็เกินพอแล้ว ไม่ต้องสืบใช่ไหม
การตรวจสอบนะครับยังมีโพสต์อื่นในกลุ่มนี้อีกนะครับ
พบว่าสมาชิกในกลุ่มหลายคนได้แชร์ประโยชน์ของปัสสาวะนะฮะ
ขออนุญาตปิดบังใบหน้าไว้ก็แล้วกันนะครับ แล้ว โอ้โหคุณอรัชพรเขาหลากหลายวิธีการนะ นี่เหรอคะ
เอาไปต้มก็มีเอาไปกลั่นก็มี แช่เย็นไว้ใช้แทนเครื่องบำรุงผิวหน้า
ใช่ อันนี้ฉีดหน้า แทนน้ำแร่แทนเซรั่ม
เอามาฉีดมาหยอดตานี่โอ้โหหยอดตานี่น่ากลัวมาก
นะ บริเวณที่มีอาการปวดเนี่ยเอามาทานะ หยอดตาด้วยเหรอคะ
หลับสบายคลายเครียดลดอาการปวด
เอามาดื่มบำรุงร่างกายก็ได้
ถกเถียงกันเยอะแยะไปหมดทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายไม่เห็นด้วย
ในโพสต์ก็ยังแชร์นะ คือยังแชร์โพสต์น่าจะเป็นโพสต์ของ ไม่รู้จริงหรือเปล่า
บอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ใส่น้ำปัสสาวะลงไปมีรีวิวลูกค้ากินแล้วหายปวดหายเมื่อย

คืออาจจะไม่จริงก็ได้เราก็ไม่รู้ไงแต่ว่าเอาเป็นว่าเขาแชร์แบบเนี้ย
แล้วจุดประสงค์ก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรยังไงต้องการให้คนเชื่อ
แล้วก็ไม่ต้องลงทุนก็ของตัวเอง หรือของคนใกล้ชิด
หรือจะลงทุนต้องไปหาซื้ออะไรเราก็ไม่รู้อะเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า

ครับ รองศาสตราจารย์ เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ค่ะ เออ
อาจารย์เจตของเรานะครับอาจารย์เจตบอกว่า น้ำปัสสาวะไม่ได้มีประโยชน์อะไรแบบที่อ้างเลยนะครับ
น้ำปัสสาวะเป็นของเสียที่ร่างกายขับออกมา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นน้ำ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นยูเรียหรือของเสีย
อีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็นสารอื่นๆแม้ว่าจะมีส่วนผสมของเอนไซม์แล้วก็ฮอร์โมนอยู่เล็กน้อย
แต่ไม่มีงานวิจัยทางคลินิกที่น่าเชื่อถือรับรองว่าสามารถเอาไปใช้รักษาโรคอะไรได้
อาจารย์เจตยังบอกว่าตามปกติแล้วการกินปัสสาวะเข้าไปถ้าไม่ได้มีเชื้อโรคหรือสารเคมีปนเปื้อนอะไรก็ไม่ได้เป็นอันตราย
แต่บางคนที่อยู่ในช่วงกินยาต่างอาจจะทำให้สารที่ร่างกายขับมาเพื่อทิ้งออกกลับเข้าสู่ร่างกายอีกครั้งหนึ่งทีนี้เป็นอันตรายได้
บางทีเราทานยาเราปัสสาวะออกมามันจะดูแบบมีสีเหมือนยาก็มีใช่ไหมบางทีมันขับออกมา มีกลิ่นเหมือนยาด้วย
มันขับออกมาแล้วเรากินย้อนเข้าไปมันก็กลายเป็นว่ากินของเสียเข้าไปอันนี้อันตรายได้นะครับ
คนที่มีปัญหาเรื่องโรคไตที่ต้องควบคุมปริมาณแร่ธาตุในร่างกายการกินปัสสาวะเข้าไปก็จะทำให้แร่ธาตุเกินแล้วก็เป็นอันตรายได้เช่นกันนะฮะนี่อาจารย์เจษฎาบอกข้อมูลกับเราเอาไว้นะครับ
ว่าอย่าไปเชื่อระวังการดื่มน้ำปัสสาวะเพื่อรักษาโรค
เป็นอันตรายไม่มีงานวิจัยอะไรรองรับทั้งสิ้น
คือที่ฉันเคยไปหาข้อมูลมานะคะเพราะว่ามันไอ้เรื่องการกินปัสสาวะรักษาโรคเนี่ย

เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ที่เหมือนที่ทางการแพทย์เขามีปรากฏการณ์ที่ว่า
เซโบที่ให้กินแป้งมันธรรมดาแล้วบอกคนไข้ว่าเป็นยา
มันคือปรากฏการณ์ใจเป็นนายกลายเป็นบ่าว
คืออาศัยความเชื่อว่ากินอันนี้แล้วคุณจะหายพอ
ใจแข็งแรงเนี่ยร่างกายมันแข็งแรงตาม
แต่อย่างที่บอกมันคือของเสียเนาะอาจารย์เจตบอกแล้วนะคะ
แล้วก็มีรายงานวิจัยอะไรรับรองว่ามันรักษาโรคได้เพราะฉะนั้น
คือถ้ามีดบาดเคี้ยวบาดก็หาหมอที่เลือดไม่หยุดอาจจะเพราะว่าลึก
เลยต้องไปเย็บอะไรแบบนั้นเนาะ
เคยไปหาข้อมูลใช่ไหมอืม
แค่หาข้อมูลนะ